คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อย
เรื่องเก่ายังไม่ทันคลายเกือบจะเกิดเรื่องใหม่อีกแล้ว
หลังจากที่มีคนเขาส่งต่อกันมาเยอะมากข้อความว่ามีนักการทูตจากต่างประเทศ
มาขอเข้าพักคอนโดหรูย่านสุขุมวิทย์อีกแล้ว
ถึงแม้ว่าคุณจะใช้อภิษฎในเรื่องของการทูตเป็นนักการทูตแต่ก็ไม่ยอมให้เข้าพัก
สุดท้ายคุยกันกว่าสามชั่วโมงนะคะถึงยอมย้ายไปพักในโรงแรม
เหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นตอนทุ่มตรงเมื่อวานนี้นะคะ
เดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมิโดยจะมาขอกักตัวที่คอนโดนี้สิบสี่วันค่ะ
แต่ว่าลูกบ้านเนี่ยไม่พอใจเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกรณีเอ่อ
เด็กหญิงที่เดินทางมากับคณะทูต ถูกต้องค่ะ ทูตสุดานเนาะ
เพราะว่าคอนโดนี้เนี่ยมีลูกบ้านอยู่กันเป็นหลักพันคนนะคะก็เลยต้องออกมาเจรจากัน
เพราะว่าเกรงว่ามันอาจจะเกิดปัญหาภายหลังได้
คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เขาเจรจากันหน่อยนะคะ
เราจึงต้องขออนุญาตเขาอยู่ในรถไม่ลงมาจากรถ
แล้วก็ขออนุญาตที่จะ ให้เขาหาที่พักใหม่ค่ะ
ก็จะมีการเจรจากับตัวแทนของเขานะคะที่ชี้แจงกันว่า
ตัวแทนก็ชี้แจงกันว่าแบบเขาก็มีเขาก็เป็นดิโปรแมทนะคะ
เขาก็มีอำนาจในการอยู่ที่นี่ ต่างๆนะคะ
คือต้องบอกว่าในจังหวะที่เจรจานิติเขาเข้มแข็งมาก
เข้มจริงจริงคือแม้กระทั่งสถานทูตมาเขาก็ไม่ให้เข้าอะ
คือต้องบอกว่าทางสถานทูตเล่าแบบนี้ละกัน
ตอนแรกเนี่ยนิติบุคคลโทรหาสายด่วนหนึ่งสี่สองสอง

เวลาถ้าสมมุติว่าคุณต้องสงสัยหรือว่ามีคนที่อยู่ในบ้าน
หรือว่าคนที่อยู่ในครอบครองป่วยเนี่ยโทรเบอร์นี้ปุ๊บเขาจะมารับคุณทันทีเลย
แต่พอโทรไปปุ๊บปลายสายบอกว่านี่เป็นเรื่องระหว่างสถานทูตกับนิติบุคคล
ช่วยประสานเรื่องกันเองขอไม่ยุ่ง
แบบนี้เลยนิติบุคคลต้องคุยกับนักการทูตเองอยู่สามชั่วโมงกว่า
ตอนแรกเขาไม่ยอมนะคะเกิดการโต้เถียงกันด้วย
เพราะสถานทูตบอกว่าเรามีเอกสิทธิ์ทางการทูต
สุดท้ายต้องประสานตำรวจประสานสำนักงานเขตคลองเตย
ให้เข้ามาดูแลให้ถึงจะยอมจบเรื่อง
เจรจากันลงตัวที่สามชั่วโมงกว่า
หรือว่าสถานที่กักตัวของรัฐอยู่แล้วนะคะ
คือถึงแม้โฆษกสบคจะออกมายืนยันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาว่า
นักการทูตรายนี้เนี่ยเขาผ่านการตรวจเชื้อจากสนามบินมาแล้ว

แต่ยังไงก็ต้องกักตัวตามมาตรการ สิบสี่ วันตามข้อตกลงของรัฐบาลค่ะ
ซึ่งนิติบุคคลก็อยากจะฝากออกมานะคะบอกว่า
อยากให้ทุกฝ่ายช่วยกันดูแลเรื่องมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าหน่อย
อย่าให้เกิดกรณีแบบนี้อีก
นักการทูตเนี่ยเข้าใจว่าคอนโดยังไม่ได้มีระเบียบเกี่ยวกับการเข้าพักของเจ้าหน้าที่ชาวต่างชาติ
ก็เลยนึกว่ายังกลับไปพักที่คอนโดได้อยู่ครับ
แล้วก็ตอนแรกที่บอกว่าเข้าใจว่าเป็นนักการทูตจากเอสโตเนียนะคะ